ความเคลื่อนไหวของทีมเจเนอรารี่สครีมชมบุรีอีเทคนะครับ
อัชรพรคงยศก็ออกมาพูดถึงเกมที่จะเจอกับฮ่องกงในรอบ แปด ทีมสุดท้าย
ซึ่งเป็นรอบน็อกเอาท์ก็ยืนยันว่าถึงแม้ว่าจะเหนือกว่าเยอะแต่ก็จะไม่ประมาทในเกมนี้
กับการแข่งขันวอเล็กบอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเก้า ที่ประเทศจีนครับ
หนูว่าก็มันเหมือนเป็นการซ้อมทีมไปในตัวค่ะแต่เราก็ประมาทไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าวันนั้นทีมเราเองจะเป็นยังไง
เราก็ต้องทำให้เต็มที่เล่นให้สุดความสามารถเหมือนกันค่ะ
ย้ำกันนะครับเดินทางถึงรอบแปดทีมแล้วสำหรับรายการนี้นะครับ
สุพรีมชมบุรีอีเทคครับพบกับทีมของฮ่องกงในวันพรุ่งนี้นะครับ
ถ่ายทอดสดทางแอปพลิเคชัน ทรู ไอ ดี เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้า นาทีนะครับ
และสามารถชมบันทึกภาพการแข่งขันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที สองทุ่มสี่สิบห้า ติดตามกันได้นะครับ